การก่อเหตุยิงกันจนเสียชีวิตที่สนามมวยลุมพินีแบบนี้นะครับ
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจแล้วก็มีคำถามเรื่องความปลอดภัยตามมาทันทีนะครับ
เกี่ยวกับการพกอาวุธปืนเข้ามาดูมวยในสนามนะครับ
เรื่องนี้เลขาธิการสนามมวยลุมพินีออกมาย้ำนะครับว่าระบบรักษาความปลอดภัยของสนามมวยลุมพินีนั้น
มีมาตรการในการตรวจค้นอาวุธอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันเหตุร้าย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกลุ่มคนร้ายที่ยิงดาวสะพานใหม่จนเสียชีวิต
ได้ปืนมาจากเพื่อนที่อยู่ด้านนอกนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุม

นับเป็นครั้งที่สองกับเหตุการณ์ยิงกันจนมีผู้เสียชีวิต
ณเวทีมวยแห่งนี้ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน
ซึ่งชนวนเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากบรรดากลุ่มเซียนมวยที่เสียผลประโยชน์
พันเอกสมสกุลวิจิตภาพเลขาธิการสนามมวยเวทีลุมพินี
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ว่า
เป็นความขัดแย้งระหว่างเซียนมวยสองกลุ่มที่มีปากเสียงกันในช่วงมวยคู่เอก
ซึ่งหลังจากจบการชกทางเจ้าหน้าที่ของสนามมวยได้เชิญกลุ่มเซียนมวยที่มีปัญหากัน
ให้ออกไปเจรจากันด้านนอกแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายจนถึงขั้นยิงกัน
เมื่อคืนนะครับหลังจากที่จบมวยคู่เอกนะครับประมาณ เกือบเกือบจะสี่ทุ่มนะครับก็
แฟนมวยก็เริ่มทยอยกันออกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมวยคู่เอกแฟนมวยก็เริ่มเริ่มทยอยกันออกนะครับ
พอดีคือมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับแฟนมวยสองกลุ่มครับที่ขัดแย้งกันนะครับ
ทราบว่าตั้งแต่มวยคู่ที่สามนะครับ ซึ่งเราสนามเราก็พยายามให้ผลักดันให้เขาจะคุยมีความขัดแย้งอะไรก็ให้ไปคุยข้างนอกสนาม
นะครับหลังจากจบคู่เอกเขาก็ทั้งสองกลุ่มเขาก็ออกกันมา แล้วก็คงมาคุยเจรจากันข้างนอกนะครับ นะ
แต่นี้เราไม่ก็เราก็ตามมานะครับเขาก็คุยกัน นะฮะอันนี้มันตกลงกันยังไงไม่ได้
ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็มีการ ยิงกันนะครับ ก็มีผู้บาดเจ็บและทราบว่าต่อมาก็เสียชีวิตภายหลังนะครับ
ผมนี่ก็อยู่ในเหตุ นั่งอยู่ด้านหลังสนามนะครับก็ได้ยินเสียงปืน ประมาณสี่นัดนะครับ
เลขาธิการสนามมวยลุมพินีได้เน้นย้ำถึงระบบรักษาความปลอดภัยของสนามมวยแห่งนี้
ที่กำลังจะครบรอบ ห้า ปีว่าได้พยายามป้องกันปัญหาความขัดแย้งของเซียนมวยมากเป็นพิเศษ
แต่เนื่องจากกลุ่มคนร้ายได้มีการส่งปืนให้กันจากด้านนอกถือเป็นเรื่องเหนือการควบคุม
อยากฝากถึงเซียนมวยให้ควบคุมอารมณ์ปัญหาทุกอย่าง
สามารถยุติได้ด้วยการพูดคุย
ฝากถึงแฟนมวยทุกคนนะครับ
คือสนาม แฟนมวยเราหรือวงการมวยเราเนี่ยก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ
รู้จักกันทั้งนั้นนะครับเข้าดูมวยกัน
ก็เห็นหน้าเห็นตากันเป็นประจำนะครับนะครับ
อะไรที่มันมีความขัดแย้ง
อะไรที่ เห็นไม่ดีไม่งามอะไรก็มาบอกมากล่าวกันนะครับ
อันไหนเราช่วยกันได้ก็จะช่วยกันนะครับ
เพื่อให้วงการมวยเรา เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ
คนภายนอกเขาจะได้เห็นนะครับ